มาดูต่อกันที่คู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะบอกเลยว่าเป็นคู่รักสายบุญสำหรับพุทธแล้วก็จุ๋ยนะคะ
และล่าสุดนอกจากได้เลิกงานวิวาแล้วก็ยังได้เลิกวางศิลาเลิกด้วย
ขนาดนั้นเลย เขาไปทำบุญกันมาคุณเดี๋ยวไปติดตามข่าวนี้กันหน่อยนะคะ
ต้องยกให้เป็นคู่รักสายบุญแห่งปีจริงนะคู่นี้ทั้งความหวานนะฮะ
หวานจนเลี่ยนบางคนแซวนะคะยิ่งช่วงสงกรานที่ผ่านมาเนี่ย
พากันไปช้อปปิ้งที่เกาหลีด้วยพร้อมกับโมเมนต์สวีทน่ารัก
แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยก็พากันไปร่วมสร้างอุโบสถวางศิราเริกตามภาษาคู่รักนักบุญแหละ
เจอหน้ากันล่าสุดค่ะพุทธก็เผยถึงความคืบหน้างานแต่งงานด้วยนะครับ
บอกว่ายังขอยึดเอาเลิกที่สะดวกแต่ที่แน่เนี่ยเรื่องโรงแรมนะคุณ
จัดการเรียบร้อยแล้วเด้อ นี่ไง
เป็นเลิกสะดวก เดี๋ยววันที่ สามสิบ สิ้นเดือนสิ้นเดือน เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกัน
เดี๋ยวคุยกันพร้อมกันสองคนดีกว่าผมว่ามันน่าจะได้อะไรที่มากกว่าผมอยู่คนเดียว
เรื่อยนะครับก็ค่อยเป็นค่อยไปเหมือนหอยทากครับผม
ส่วนใหญ่ผมเป็นทางเช้าหลังครับผมเขาว่าดีผมก็ว่าดีครับครับผม
จริงก็แชร์กันแหละครับแต่พอสุดท้ายแล้วเราก็เป็นเรื่องของเราสองคนที่ชื่นชอบด้วย

พูดถามถึงวันนั้นท่าออกกำลังกายโยคะนิดนึงค่ะ

คือจริงผมต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เล่นโยคะ
แต่ว่าจุ๋ยเขาเล่นโยคะแต่เพียงแต่ว่าวันนั้นก็คือเขาให้เราเป็นฐานให้
กางเกงสับปะรดลายส้มครับกำลังมาครับ
คนก็แซวเยอะเหมือนกันเซ็กซี่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับก็เห็นคุณจุ๋ยบอกว่าลงไปปั๊บก็มีคนส่งมาถามว่า
กางเกงน่ารักจังเลยอะไรอย่างนี้กางเกงคู่แบบออกกำลังกายอะไรอย่างนี้ครับครับผม
เอาว่าเอาเลิกสะดวกแล้วกันนะคะเดี๋ยวมีเมื่อไหร่เนี่ยบอกไทยรัฐบันเทิงบันเทิงไทยรัฐของเราแน่นอนนะคะ